ข่าวนี้คุณผู้ชมอ่านข่าวแล้วก็สงสาร
คุณแม่นั่งรออยู่ริมถนนสุขุมวิทย์ที่ชนบุรี
แล้วมองรถที่ผ่านไปผ่านมาทุกวันเลยนะ
ถามว่าคุณแม่รออะไรมองอะไรนั่งเหม่ออยู่แบบนี้

ลูกชายวัยสิบเจ็ดปีเนี่ยคือหายออกไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้เลยนะ
แล้วเนี่ยคุณแม่มานั่งเฝ้ารอแบบนี้หวังว่าวันหนึ่งจะได้เจอลูกชาย
นี่ค่ะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า
ลงไปดูหน่อยมีผู้หญิงคนนี้เขาออกตามหาลูกชายนั่งเฝ้ารออยู่

นักข่าวของเราก็ขับรถไปเลยที่ถนนสุขุมวิทย
เส้นทางเตาถ่านสัตหีบอยู่ตรงข้ามห้างโลตัสสัตหีบชลบุรีเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณแม่นี่แหละ
คุณแม่วันเพ็ญศรีเมืองอายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวโคราช
แล้วตอนแรกนะนักข่าวของเรายังไม่ได้ลงไปหานะ
แต่คือมองอยู่ไกลแล้วก็เห็นเนี่ยค่ะคุณแม่ใส่หน้ากากอนามัย
แล้วสายตาก็เหม่อมองไปที่ถนน รอรถผ่านไปผ่านมาคือ

ก็เห็นผู้หญิงคนนี้มานั่งเป็นประจำเลยก็เลยสงสัยแหละฮะ
ทีนี้พอลงไปถามนี่เห็นไหมตอนที่นักข่าวของเราขับรถนะก็ยังแบบถ่ายอยู่นะว่าเอ๊ะนี่เขาจะไปหรือยังจนตัดสินใจจอดรถแล้วเดินลงไปถามเนี่ยค่ะพอคุณแม่หันมาเห็นนักข่าวเนี่ยนะแม่ก็
ลูกชื่อวายุเขียวไพรีชื่อว่าน้องน้ำอายุสิบเจ็ดปี

หายออกไปจากบ้านเช่าเกือบเดือนแล้วนะคะ
ก็แม่บอกว่ากังวลใจร้อนใจมากติดต่อก็ติดต่อไม่ได้
ไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกชายจะเป็นยังไงจะได้รับอันตรายหรือเปล่า
นี่คือรูปลูกชายแต่ว่าไม่ใช่รูปปัจจุบันนะคุณผู้ชม
เป็นรูปสมัยที่ลูกเรียนอยู่ปฐมที่โรงเรียนบ้านสัตหีบ
ทีนี้แม่บอกว่ารู้ไหมตลอดระยะเวลาเกือบเดือนที่ลูกชายไม่อยู่เนี่ย
แม่หยิบรูปลูกสมัยปฐมมานั่งดูทุกวัน
แล้วก็มานั่งเหม่อเฝ้าดูว่าจะได้เจอลูกเมื่อไหร่
คุณแม่บอกแบบนี้ค่ะว่าเดิมทีนะคุณแม่เป็นลูกจ้างร้านอาหาร
แต่ว่าพอเจอโควิดสิบเก้าแม่ก็ตกงานค่ะ
แล้วไม่มีตังค์ไงไปจ่ายค่าเช่าห้องสองพันบาทนะคะคุณแม่ไม่มีเงิน
หลังจากนั้นเนี่ยทางที่พักเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าก็ต้องออกนะ
คุณแม่ก็ต้องออกมาแล้วประกอบกับพอออกมาจากห้องเช่า
ลูกก็มาหายตัวมาติดต่อไม่ได้อีก
แม่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะไม่มีที่พักค่ะ
ไปอาศัยหลับนอนอยู่ตามข้างถนนค่ำไหนก็นอนนั่น
อยู่ตามสารารอรถบ้างแต่ยังโชคดีนะ
ที่มีคนใจบุญเอาข้าวมาให้กินบางมื้อ
แม่บอกว่าคิดถึงลูกชายตลอดเลย
ทุกวันแม่ก็จะมานั่งรออยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะ

ทีนี้คุณผู้ชมข่าวนี้ออกอากาศไป
เราไม่รู้หรอกว่าลูกชายจะได้ดูอยู่หรือเปล่า
หรือถ้าใครรู้จักลูกชายของคุณแม่เนี่ยนะคะ
ช่วยบอกคุณแม่ช่วยบอกช่วยบอกลูกชายหน่อยให้มาหาคุณแม่
อยู่ที่บริเวณถนนเตาถ่านสัตหีบที่กมหนึ่ง
แม่บอกว่าแม่จะรออยู่ตรงนี้จนกว่าจะได้เจอหน้าลูก
แม่อยากบอกว่าแม่รักแล้วแม่เป็นห่วงลูกสุดหัวใจเลยนะคะ ครับ